นี้ต้องบอกว่าถึงแม้กรุงเทพเราจะหมดหนาวไปแล้วใช่ไหม
แต่ว่าทางเหนืออีสานเขายังหนาวอยู่
ทางเหนือเขามีดอกสกุระบานที่เราเล่าไปแล้วใช่ไหม

เย็นกลางคืนตอนกลางวันมันก็ร้อนหน่อย ใช่เพราะว่าหนองคายเนี่ยสูงขึ้นไปอีก

ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ
ก็ทำให้ดอกบัวแดงที่วังบัวแดงเนี่ย
พื้นที่เขากว้างใหญ่มาก สองพันหกร้อย ไร่
บานสะพรั่งรับอากาศหนาวยามเช้าแบบนี้
ก็เลยทำให้เหล่าบรรดานนักท่องเที่ยวเนี่ยเขามา
ต่อแถวล่องเรือชมดอกบัวแดง
แล้วก็ถ่ายรูปสวยกลับบ้านกันไป

ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบ่อนะคะ
คุณชัยมงคลคุณาวุฒิเนาะ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนี้อากาศเย็นอยู่ค่ะ
อกบัวแดงก็บานสวยงามเลย
ก็เลยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามากันเยอะหน่อยนะ
ตัวเองกับชาวบ้านเองก็พากันนำเรือออกมา
ให้บริการรับนักท่องเที่ยว
โดยมีการคิดค่าบริการเหมาลำละหนึ่งร้อยบาทนะคุณ

ให้กับชาวบ้านในพื้นที่เขาเลยเนาะ

เขาจะอนุญาตให้คุณนั่งเพียงแค่ สี่ถึงห้า คนเท่านั้น

แล้วก็คือเป็นเรือลำเล็กแบบนี้นะคะ
ทุกคนที่ลงเรือกฎคืออะไร

คุณต้องสวมใส่ชูชีพนะคะ
ไม่ว่าจะลงใกล้ไกลขนาดไหนอันนี้เป็นกฎเลยนะคะ

ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปเนาะในช่วงอากาศเย็น
แต่ถ้าอากาศไม่ได้เย็นขนาดนี้จริงก็ไปได้
แต่ว่าถ้าคุณจะไปดูทุ่งบัวแดงหรืออะไรต่าง

แล้วถ้าไปสาย มันจะร้อน

ถ้าไปสายไปเที่ยงมันร้อนดอกบัวเองเขาก็จะหุบแล้วด้วย
ไม่สวยแล้วใช่หมายถึงดอกบัวไม่สวย
หน้าคนไม่สวยแล้วดำปิดปีเลยตากแดด
เออจริง คุณผู้ชม